เรื่องของของแปลกเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีมานำเสนอเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องแปลกที่มันซ่อนตัวอยู่ในวัด
นี่ไงดิฉันถึงต้องตามไปหา
เออเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยไหมว่ามีวัดอะไรบ้างที่เขามีเรื่องแปลกแบบนี้ครับ

หลายๆคนอาจจะงงว่าพระพุทธรูปแบบนี้ก็มีด้วยหรือ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้กำลังเป็นที่สนใจในโลกโซเชียลกันเลย
กับความแปลกใหม่ไม่เหมือนกับพระพุทธรูปองค์อื่น
ตลอดข่าวจึงไปค้นหาคำตอบมาซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือ
พระปรมัยอายสวนมีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ประดิษฐานอยู่ในกุฏิล้านนาที่วัดศรีดอนมูล
อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ระปรมัยก็เริ่มหาแต่หายังไงก็ไม่พบ
จึงขอให้พระพุทธเจ้าแสดงพระองค์
พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าขอให้ท่านทำบันไดทองคำ
พาดจากหน้าผากของท่านจนถึงพื้นดิน
พระปรมัยจึงได้เนรมิตบันไดทองคำเก้าชั้น
แล้วอัญเชิญพระพุทธองค์เหยียบบันไดทองคำออกจากมวยผม
พระปรมัยก็ก้มลงกราบไหว้พระพุทธองค์
พร้อมถือศิลปฏิบัติธรรมกระทั่งสำเร็จอรหันต์เข้าสู่นิพพาน
เรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแค่พูดก็เริ่มจะขนลุก
กับหุ่นผีเปรตที่ทำเอาชาวบ้านอกสั่นขวัญภาวะไปตามๆกัน
หุ่นเปรตนี้ตั้งอยู่ที่วัดแจ่มสุวรรณจังหวัดพิษณุโลก
เจ้าอาวาสวัดแจ่มสุวรรณเล่าให้ฟังว่า
เปรตสองตนนี้เกิดจากการที่มีโยมคนหนึ่งมาสร้างไว้
ซึ่งโยมเขาจะเข้ามาไหว้พระแล้วก็พูดไว้ว่า
หากตนถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
จะมาสร้างเปรตไว้ที่วัดนี้
ปรากฏว่าในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพัน
ได้เกิดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริง
ก็เลยมาสร้างผีเปรตไว้ที่วัดทันที
เพื่ออยากจะให้เป็นประโยชน์ในการเตือนคนในตำบล
หรือคนที่เข้ามาในวัดให้ปฏิบัติดี
ไม่ทำบาปไม่ผิดศีลนั่นเอง
ถ้าหากทำผิดศีลตายไปก็จะเป็นเปรตแบบนี้
มาถึงของแปลกเรื่องสุดท้ายที่งานนี้ทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นสีชมพู
กับความแปลกของต้นโพสีชมพูที่วัดโพทองตำบลเนินมะกอก
อำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร

หลายๆคนเข้ามาเห็นอาจจะงงๆว่าเอ๊ะนี่ของจริงหรือของปลอม
บอกได้เลยว่านี่คือต้นโพแท้สีชมพูจริงไม่จกตาจ้า
โดยต้นโพต้นเล็กนี้จะออกใบเป็นสีชมพูปีละครั้ง
ซึ่งชาวบ้านบางคนที่ไม่เคยมาเห็นก็ตกอกตกใจ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่มานานเขาก็จะชอบมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
เพราะเชื่อว่าเป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์ให้โชค
งานนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่น่าเชื่อนะว่าเรื่องแปลกๆแบบนี้จะมี